จากครอบครัวของทหารเกณฑ์นายหนึ่งค่ะ
ถูกส่งไปประจำการที่กองพันธารวัตรทหารเรือที่สอง
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เสียชีวิตปริศนาเมื่อยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
ตรวจสอบในกระเพาะอาหารของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มียาฆ่าแมลงอยู่ในกระเพาะอาหาร
คนในครอบครัวเลยแปลกใจว่ามียาฆ่าแมลงอยู่ในกระเพาะอาหารได้ยังไง
ไม่เชื่อว่าจะกินยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตายอะครอบครัวเขาสงสัยว่าถูกวางยาหรือเปล่า
พอทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตถามไปที่ต้นสังกัด ก็ไม่มีคำตอบให้
ก็เลยส่งเรื่องนี้มาทางทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้เพิ่มเติมนะคะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราเนี่ยเดินทางไปที่วัดเนินสะอาด
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกไปถามเรื่องราวนี้ค่ะ
จากนางพยอมบุรีรำแม่ของพลทหารเจษฎากรเนธแสงสี
ทหารเรือที่เสียชีวิตเสียชีวิตในกองพันสารวัตรทหารเรือที่สองเมื่อยี่สิบแปดเมษายนนะคะ
แม่บอกว่าลูกชายเข้ารับคัดเลือกเกณฑ์ทหารเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้ว
ที่ผ่านมาไม่มีปัญหาอะไร แต่คืนวันที่ยี่สิบแปดเมษายน
มีโทรศัพท์มาบอกว่า ลูกชายเสียชีวิตแม่ตกใจมาก
เพราะลูกชายแม่แข็งแรงมากค่ะแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อนเลย
ก็รีบเดินทางไปหาลูกชายนะคะเพื่อนลูกเล่าให้ฟังว่า
หลังจากลูกชายออกเวรประมาณห้าทุ่ม
พอออกเวรแล้วลูกชายกับเพื่อนอีกห้าหกคนไปทำอ่อมไก่กินกัน
พอกินเสร็จก็แยกย้ายกันไปนอน
จากนั้นค่ะตีหนึ่ง เพื่อนมาเห็นว่าลูกชายแม่
นอนน้ำลายฟูมปากดิ้นอยู่บนที่นอนเพื่อนก็พยายามช่วย
พยายามปั๊มหัวใจพยายามช่วยแต่ไม่เป็นผลค่ะ
จากที่เพื่อนเขาเล่าให้ฟังนะคะเขาน้องเขาเล่นโทรศัพท์อยู่
เขาเล่นกับแฟนเขาอะไรเขาไงเขาทักกันอยู่
เหมือนน้องเขาดิ้นทุลนทุลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนเขาก็ขึ้นไปดู แบบตาค้างแล้ว ตาค้างน้ำลายฟูมปากค่ะ เขาก็เลยเพื่อนเขาก็ไปเรียก พวกนายสิบนายอะไรนะคะ มาดูแล้วก็เอานำส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะผลชนะสูตรเบื้องต้นนะคะก็บอกว่าระบบหายใจและไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
แล้วก็มีสารฆ่าแมลงในกระเพาะอาหารครับนี่ค่ะผลการชนะสูตร
แม่เลยงงว่าอ้าวทำไมมียาฆ่าแมลงอยู่ในกระเพาะอืม
แม่ก็เลยสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
แม่คิดว่าโดนวางยาหรือเปล่าเพราะลูกชายไม่ฆ่าตัวตายแน่นอน
ไม่เคยมีปัญหาอะไรไม่น่าจะฆ่าตัวตายอะ
ถ้ามียาฆ่าแมลงในวัตถุดิบที่ปรุงอาหารจริง
ลูกชายแม่ก็กินกับเพื่อนตั้งห้าหกคนทำไมคนอื่นไม่เป็นอะไร

ส่วนจะมีปัญหาอะไรกับทหารที่อยู่ในค่ายเดียวกันหรือเปล่า
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้นะคะเพราะว่าลูกชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
พอแม่ถามไปที่หน่วยงานต้นสังกัดก็ไม่ได้คำตอบด้วย
ที่สำคัญไม่มีทหารไปร่วมงานศพของลูกแม่เลยนะคะ

เขาตรวจดูในกระเพาะอาหาร
ว่ามีสาร ว่ามีสารปนเปื้อน อยู่
มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงทางนู้นเขาไม่ให้ความกระจ่างกับแม่เลย
ไม่มีค่ะไม่มีเลยไม่เป็นไรไม่มีใครเป็นอะไรยังปกติ
คนในครอบครัวทุกคนก็เลยสงสัยอะค่ะ
นางสาวนัทนิชาเนธแสงสีพี่สาวของผู้ตายก็บอกว่า
การตายของน้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างแน่นอน

มีใครเอายาฆ่าแมลงยาค่าย่าไปใส่ในอาหาร

แต่ยืนยันว่ามั่นใจว่าน้องไม่ฆ่าตัวตายแน่
น้องไม่เคยมีปัญหาอะไรแน่
หลังจากน้องชายเสียชีวิตมีทหารส่งข้อความไปค่ะ
บอกว่าเห็นเหตุการณ์เดี๋ยวจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
แต่ต้องรอให้มีการสอบสวนก่อน
พี่สาวของผู้เสียชีวิตก็เลยยิ่งสงสัยไง
ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
เขาก็พูดประมาณเหมือนแบบ

ผมจะพูดทุกอย่างที่ผมรู้ตั้งแต่ต้นจนจบ
แล้วหนูก็สอบถามว่ามันเรื่องอะไร
เขาก็บอกว่ารอให้มีคนมาสอบก่อนผมจะพูดเขาว่าอย่างนั้น
หนูกลัวน้องหนูจะโดนฆาตกรรม
ก็อาจจะเป็นการแบบว่าใส่ในอาหารหรือในน้ำดื่ม

เพราะน้องหนูจะเป็นคนที่ถามคำตอบคำเงียบนิ่ง
แล้วก็นิสัยดีเพื่อนฝูงรักรักมาก
เพราะว่าเขาไม่เคยแบบมีเรื่องชกต่อย
อย่างถ้าน้องหนูแบบมีเรื่องชกต่อยเคยมีเรื่องชกต่อยอะไรอย่างนี้

นี่น้องหนูจะเป็นคนแบบนิ่งเงียบ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่ทหารคนที่พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกค่ะ
ว่าติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ข้อมูลทุกอย่างเลย
ถ้าเกิดมีการเรียกตัวไปสอบสวนเมื่อไหร่จะให้ข้อมูลแบบครบถ้วนทุกอย่าง

เพื่อไปถามข้อที่จริงจากทหารนายนี้นะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรานะคะ
เขาบอกว่าหลังจากเสร็จจากการเข้าเวร
ทหารทั้งหมดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน
รวมถึงพลทหารเจษฎากรด้วยก็ทำแกงอ่อมไก่กินกัน
หลังจากนั้น กลับเข้าโรงนอน เห็นว่าพลทหารเจษฎากรนอนเล่นมือถืออยู่จนประมาณตีหนึ่ง
แล้วได้ยินเสียงเหมือนคนใช้เท้าทุบที่นอน
ก็เลยเดินไปดูเห็นว่าพลทหารเจษฎากรนอนอยู่บนที่นอนลักษณะเหมือนถูกไฟช็อต
เพราะว่าเห็นมืออยู่ใกล้กับปลั๊กไฟ ครับแต่พอสังเกตดีดีอ้าวไม่ใช่
พลทหารเจษฎากรนอนชักแล้วแบบกระตุกแรงมากน้ำลายฟูมปาก อืม
ตัวคนที่ให้ข้อมูลทหารในนี้ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าเขาก็ตกใจ
ก็รีบไปปลุกทหารคนอื่นที่นอนอยู่ให้มาช่วยกันปั๊มหัวใจ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
หมอบอกว่ามีสารฆ่าแมลงในกระเพาะของพลทหารเจษฎากรผู้เสียชีวิต
ทหารคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเขาบอกว่าเขาก็งงเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่ายาฆ่าแมลงมันมาจากไหน
ที่ผ่านมาพลทหารเจษฎากรไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครตอนอยู่ในค่ายทหาร
ก็ต้องไปตรวจสอบข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของพลทหารเจษฎากรเพิ่มเติมด้วย
ว่ามีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า
แต่ถ้าถามว่าเป็นการกินยาฆ่าตัวตายหรือเปล่าเนี่ยนะ
ทหารที่อยู่ในเหตุการณ์เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ
พวกซื้อรวมกันคนละสามสิบสี่สิบทำกินกันบ่อย
ปัญหาส่วนตัวไม่น่ามี

อยู่กันก็เห็นมันยิ้มเนี่ยครับ
ที่พ่อผมอยู่ ผมก็ถึงขั้นครับอยู่ด้วยกันบ่อยเลยครับไปไหนก็ไป
คือถ้าฟังจากเพื่อนทหารที่เกณฑ์ทหารอยู่ด้วยกัน
ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับคืนวันนั้นใช่ไหม
เพราะว่าที่ว่าเขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็คือเห็นเหตุการณ์เหมือนจากคำบอกเล่าที่แม่เขาก็ได้รับฟังมา
ว่าทำอ่อมไก่กินกันแล้วก็เข้านอน
แล้วอยู่ดีพลทหารเจษฎาก็เจษฎากรก็เนี่ยฮะมีอาการชักน้ำลาย
แล้วก็ไปช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็เสียชีวิต
ใช่คำถามก็คือสารฆ่าแมลงที่พบในกระเพาะอาหารมันมาได้ยังไง
ส่วนความบาดหมางอะไรต่างนานาเพื่อนที่เกณฑ์ทหารด้วยกันบอกว่า
ก็คงต้องไปไล่ดูจากโทรศัพท์มือถือของผู้ตายนี่แหละ
แฟนสาวของผู้ตายก็บอกว่า ผู้ตายก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ครับ
วันเกิดเหตุผู้ตายยังส่งข้อความไปบอกว่าฝันดีนะอย่างนี้เลยค่ะ
ส่วนโทรศัพท์มือถือของผู้ตายตอนนี้เปิดไม่ได้
แบตหมดไม่มีรหัสเข้า พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจแล้วอะค่ะ อ่า
ทางครอบครัวก็เลยอยากได้ความชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ก็อาจจะต้องให้ทางตำรวจเขาช่วยใช่ไหมเรื่องไม่มีรหัสเข้าแบตหมดอะไรอย่างนี้
พวกนี้ สามารถทำได้ นะครับจะได้ไล่ดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะครับทำได้หมดแหละ อืมค่ะ